คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลมีเดียมีการแชร์ภาพเรื่องนี้ค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเสียชีวิตอยู่ในโรงแรมที่พักนะคะ
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้มีประวัติเดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นประเทศเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
คนก็สงสัยว่าเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
นางสาวมาริสาสมเพชรอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่โรงแรมในตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
แล้วเธอมีประวัติเดินทางมาจากญี่ปุ่นเมื่อหนึ่งมีนาคม
เข้าพักโรงแรมแห่งนี้สองมีนาคมแล้วเสียชีวิตสามมีนาคม
นี่ค่ะคนเลยสงสัยว่าใช่โควิดสิบเก้าไหม

ถูกต้องสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีบอกว่า
ได้มีการเผยแพร่เป็นหนังสือชี้แจงออกมาเลยนะคะ
ธารณสุขสามารถตรวจจับผู้ที่มีความเสี่ยงได้อย่างรวดเร็ว
มีการนำตัวอย่างส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ
มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข
หญิงสาวที่เสียชีวิตในโรงแรมคนนี้กลับจากญี่ปุ่น
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาก็ประชุมวีดีโอคอนเฟอร์เนส์กับกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลางโดยตรง

สาเหตุการเสียชีวิตของผู้หญิงคนนี้
นะคะนายนราพงศ์ธีระอัครวิพาสนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี
บอกว่าต้องรอก่อนค่ะรอผลจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะคะ

ว่าจะเสียชีวิตเพราะอะไรอยู่ในห้องเนี่ยนะฮะ